คุณผู้ชมครับโอ้โหใครอยากขึ้นรถเมคันนี้บ้าง
ขึ้นแล้วจะแบบโอ้โหใจสดชื่นขึ้นมาทันที

แหมคุณไหนดูสายตาคุณใหม่สิ

ว่าบนรถเมย์สายนี้เกิดอะไรขึ้นฮะ

ทำไมคุณไม่อยากขึ้นไปคันนี้เหรอ

แต่หนุ่มเขาอยากขึ้นนะ

ไปสุดสายหรือว่าจะไปสุดหัวใจของน้องได้ไหม

บอกโอ้โหกระเป๋ารถเมย์สวยขนาดนี้เหรอ
ขาวขนาดนี้เลยเหรอ สวยจริง

ยืนต้องยืนโพสต์เดินต้องเดินแบบ

ตัวจริงเขาสวยไหมคุณ

นี่คือน้องมิลินหรือว่านางสาวนัทภากันล่าดีอายุ ยี่สิบห้า ปี
ปัจจุบันรับงานนางแบบและงานแสดง
และหลายคนก็ถามอ้าวเธอมาเป็นกระเป๋ารถเมย์เหรอ?
ไม่ใช่ครับที่คุณผู้ชมได้เห็นคลิปนี้
เพราะว่าเป็นการทำโปรโมทบัตรโดยสารรูปแบบใหม่
และตัวเธอเองเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับขอสมกร
ลุคพนักงานเก็บค่าโดยสารรถประจำทางนั่นเองนะครับ

คิดว่าจะมีคนเอาไปแชร์และพูดถึงกันขนาดนี้

ซึ่งมีการเปิดตัวในวันศุกร์ที่จะถึงนี้
อันนี้เป็นไวรัลคลิปปล่อยออกมาก่อน
ใครอยากเห็นเต็มว่าโอ้โหสวยขนาดไหน
มาบริการประชาชนเข้าสู่ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ อย่างไร

อย่าเพิ่งดูแค่สาวนะ
ดูประโยชน์จากขอสมกนะฮะ
ตอนนี้นะคะช่างภาพที่บอกว่ากำลังเตรียมจะขายรถ

อย่าเพิ่งโทรไปขายที่เต็นต์มือสองนะ

เขาไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่จริง
ไม่เจอแต่เดี๋ยวนี้กระเป๋ารถเมย์สวยก็มีนะฮะ